ผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะต้องบอกว่าโอ้โหเป็นความโชคร้ายของหญิงสาวเจ้าของรถจริงๆ แต่ที่โชคร้ายยิ่งกว่าก็คือเด็กปั๊มของปั๊มน้ำมันปั๊มนี้ ดูภาพเหตุการณ์หน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ รถเก๋งสีขาวมาจอดเติมน้ำมัน รถสีเนี่ยฮะฟ้าฟ้าเทาๆเนี่ย พุ่งเสยเข้ามาอืม ค่ะ ชนเข้านี่เลยนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ภาพด้านล่างพื้นเนี่ยเดี๋ยวท่านดูให้ดี จะเห็นขา
ขาของเด็กปั๊มขาดครับถูกชนเข้าไปจนขาขาดนะฮะหญิงสาวคนหนึ่งโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้นะครับบอกเรื่องราวสุดช็อกบอกเธอไปจอดเติมน้ำมันอยู่ดีดีอยู่อยู่เก่งป้ายแดงพุ่งชนรถยับส่วนเด็กปั๊มขาขาดค่ะบอกจอดเติมน้ำมันอยู่เฉยเลยหลุดมาจากไหนฟาดเคราะห์อย่างหนักสงสารเด็กปั๊มขาขาดเลยเป็นปั๊มน้ำมัน
คาดว่าจะออกรถมาใหม่ๆมาหมาดๆนะฮะส่วนรถยนต์สีขาวคันนี้เนี่ย ล้อหลังฝั่งเนี้ยฮะ ที่ถูกชนเข้าไปฝั่งขวา
นี่นะ พุ่งชนเข้ามาเลยนะฮะพังตรงนี้เลยนะครับ
ส่วนหัวจ่ายได้รับความเสียหายเล็กน้อย นี่ถ้าพุ่งชนถึงหัวจ่ายไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
ชาวเน็ตเนี่ยเขาเห็นคลิปตรงนี้นะครับเห็นภาพเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ย
เขาบอกว่ารถเก๋งคันก่อเหตุน่าจะเพิ่งออกรถในวันเดียวกับที่พุ่งชนเข้าปั๊มเลยหรือเปล่า
แล้วเขาไปสังเกตเห็นทะเบียนของสองคันนี้เนี่ยนะฮะ ทั้งป้ายแดงกับป้ายขาวก็ดูคล้ายๆกันมาก
แล้วมีคนมาแสดงความเห็น บอกว่าปั๊มนี้จำได้ นะ
เด็กปั๊มปั๊มนี้เนี่ยไม่รู้ว่าคนเดียวกันหรือเปล่านะ
ถ้าเคยเกิดเหตุก่อนหน้านี้เนี่ยแถวบางขุนเทียนสิบสี่
เด็กปั๊มเคยถูกลุกหลงจากเหตุทะเลาะกันแล้วมีการยิงกัน
เหมือนกับตอนนั้นเด็กปั๊มไปแอบแถวหัวจ่ายหรือยังไง อ๋อแล้วแล้วหลบอยู่ข้างหลังหัวจ่ายใช่ไหม
แล้วที่ว่ากระสุนเข้าปุ้งเลยอะ จำได้เราเคยเล่าข่าวนี้ไป
เนี่ยแล้วมาครั้งนี้เนี่ย รถพุ่งเข้ามาชนอย่างนี้ขาขาด
คนเดียวกันหรือเปล่าคะ นั่นน่ะสิ ไม่รู้คนเดียวกันหรือเปล่า
หรือปั๊มเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ชาวเน็ตเขาบอกว่า
เท่าที่จำได้รู้สึกจะเป็นปั๊มนี้หรือเปล่า
ท่านผู้ชมฮะพนักงานปั๊มที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับบอกว่า
ไม่รู้ว่ารถคันเกิดเหตุเนี่ยที่พุ่งเข้ามาเนี่ยมาจากทางไหนเหมือนกัน
เห็นอีกทีคือพุ่งเข้ามาถึงในปั๊มเนี่ยชนเด็กปั๊มที่กำลังเติมน้ำมันให้กับคันสีขาวอยู่
ขาขาดเลยนะฮะ แล้วอีกคนนึงก็โดนด้วยนะครับ
อีกคนนึงบาดเจ็บครับส่วนคนขับของคันป้ายแดงเนี่ยเป็นผู้หญิง
หลังเกิดเหตุก็ลงมาจากรถด้วยอาการตกใจ ตกใจเท่านั้นแหละ
แต่พอหันไปเห็นเด็กปั๊มอีกคนนึงที่เขาขาขาดเป็นลมเลยนะฮะ
เป็นลมล้มพับไปเลยคาดว่าจะเป็นมือใหม่หัดขับ
แต่ในความคิดของผมรถเขาเพิ่งออกใหม่ รถเขาเพิ่งออกใหม่
คิดว่าน่าจะเข้ามาเติมน้ำมันมากกว่าแล้ว อาจจะแบบว่าไม่คุ้นกับรถอะ
รถเพิ่งได้มาไม่คุ้นมือกับรถแล้วเสียหลักเข้ามาแทนที่จะปลดเบรก
กดคันเร่งประมาณอย่างนั้นคิดว่าประมาณนั้น

มาแรงมากรถมากระแทกมาโดนตู้น้ำมันอีกทีโดนขาเด็กก่อนแล้วมาโดนตู้น้ำมัน ขาดเลยฮะที่เห็น แล้วหัวใจนี่คือ อ่า
พังไปหนึ่งหัว ไอ้หัวจ่าย ฮะ ทำไมฮะ พังครับผม หัวจ่ายพังไหม
แต่ข้อมูลนะตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าพนักงานปั๊มที่ขาขาดที่บาดเจ็บเนี่ย
เป็นผู้หญิงชาวเมียนมาแต่คนที่ถูกยิงรู้สึกจะผู้ชายนะ
แต่ไม่รู้ว่าจะปั๊มเดียวกันหรือเปล่าอาจจะปั๊มเดียวกันหรือเปล่านะฮะ
ตอนนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับเจ้าของรถเก๋งคันสีขาวนะครับ
บอกว่าสภาพความเสียหายของรถเธอเนี่ยยับยิ่งกว่ายับ
ซ่อมแล้วจะเหมือนเดิมหรือเปล่าก็ยังไม่รู้
นี่คือที่มาของคำว่าแรงทะลุปั๊มพาคนอื่นซวยไปด้วย
ขับไม่แข็งอย่าหาขับอะไรประมาณอย่างนี้

เดี๋ยวความคืบหน้าค่อยว่ากันอีกทีนึงก็แล้วกัน